ข่าวต่อไปนี้น่าจะทำให้พี่เบิร์ตกระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้
ผมอยากจะกลับไปเป็นเด็กไปเรียนหนังสือ

คุณครูครับผมมีเรื่องจะถามคุณครูครับ
เดี๋ยวให้เด็กชายเบิร์ตถามคุณครูซายหน่อย

ใช้เวลา แปด ปีนะฮะกลายเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอายุน้อยที่สุด
คุณครูเขาชูแล้วผมชูด้วยได้ไหม

สวยเลยนะครูซายกำลังเป็นโอ้โห

ทำยังไงถึงได้เป็นผออายุเพียงเท่านี้
ก๊อฟเล่าไปพี่จะดูภาพไป

ไปที่โรงเรียนลาดยาววิทยาคมนะครับ
ภูมิในการโรงเรียนป้ายแดงคนนี้คือนางสาวนิดดา
นิตาอุดมสามรีหรือว่าคุณครูซายอายุสามสิบปี
จากเดิมเนี่ยเป็นตำแหน่งรองภูมิในการโรงเรียนครับ
ล่าสุดคือเดือนมกราคมที่ผ่านมา

ได้รับการบรรจุเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อย
ถามว่าใช้เวลานานขนาดไหนแปดปี
ปีจากการเริ่มต้นบรรจุเป็นคุณครูภาษาไทย
โดยปี สองพันห้ามร้อยห้าสิบหก ตอนนั้นอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ
บรรจุเป็นข้าราชการครูวิชาเอกภาษาไทย
ในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลเลย
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดย้ายมาสอนอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรียนจบปริญญาโทแล้วก็สะสมประสบการณ์ พัฒนาตัวเองเรื่อยมานะฮะ ครับ
ก็ทำเรื่องของสื่อการเรียนการสอนต่างนานานะฮะ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วเดือนตุลาคมได้เป็นรองผู้อำนวยการ
และปีนี้ครับเมื่อเดือนเมื่อเดือนนี้แหละมกราคมเมื่อต้นเดือนเนี่ยนะฮะ
ได้บรรจุเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนครับคุณผู้ชม
เธอบอกว่าภูมิใจมากกับความสำเร็จแต่มันมีหลักอยู่สามอย่างหนึ่ง
พยายามสองมีวินัยแล้วสามคือทททก็คือทำทันที
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะบางคนเนี่ยเพ้อฝันตั้งเป้าเยอะแยะแต่ไม่ลงมือทำ
ถูกต้องคิดว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ฟังเสียงคุณครูซายหน่อยครับ
จริงแล้วระยะเวลา แปด ปีก็ถือว่าเราต้องมุ่งมั่นแล้วก็ต้องพยายามในการอ่านหนังสือสอบค่ะ
เพราะว่าคนอายุน้อยส่วนใหญ่ก็จะแพ้ระดับอาวุโสค่ะซึ่งจะมีการนับอายุราชการ
อย่างเงี้ยค่ะก็ขอเป็นแรงบันดาล
มั่นที่จะไปสายในบริหาร แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นครูเป็นผู้บริหารสถานศึกษา เป็นศึกษานิเทศหรือว่าอยู่ในตำแหน่งไหนๆค่ะ สุดท้ายแล้วจุดมุ่งหมายหลักก็คือเราต้องพัฒนาการศึกษาของลูกหลานของเราให้ให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นค่ะ
ครูซ้าย ฟังคุณครูพูดแล้วไม่สงสัยเนอะเพราะว่าพอคุณครูพูดแล้วดูแบบทรงภูมิเนอะ
จิตวิญญาณของครูเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติจริงเลยเห็นไหมคะตั้งใจจะพัฒนา การศึกษาของเด็กใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะฮะเรื่องนี้คนก็ชื่นชมแล้วก็แชร์กันเยอะแยะมากมายแล้วก็ชื่นชมการที่ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการได้ตั้งแต่อายุน้อยแบบนี้
ก็บอกว่ารู้จักกับครูนิตาเนี่ยหรือว่าครูทรายเนี่ยตั้งแต่มาฝึกงานเลยนะครับนะ
แล้วก็เชื่อว่าอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นผู้บริหารที่ดี แล้วเป็นบุคลากรที่ดีของวงการครูได้คนหนึ่ง เออคุณ

เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกคนนะครับ

เหมือนน้องชายน้องสาวคนเก่งของผม